รัฐบาลออกมาตรการมาแล้วก็บางคนก็มีการวิภาควิจารณ์ว่ามันเป็นการออกมาตรการพ่วงหาเสียงล่วงหน้าหรือเปล่า
กับเรื่องของเพิ่มสวัสดิการให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย
ตอนนี้กรมบัญชีกลางก็เตรียมเรื่องของความพร้อมต่าง
มีการเตรียมโอนเงินห้าร้อยบาทให้กับผู้ลงทะเบียน สิบเอ็ดล้านสี่แสนคนในวันที่แปดธันวาคมนี้นะครับ
ทางด้านของนางสาวสุทธิรัตน์รัตนโชตินะครับเป็นอธิบดีกรมบัญชีกลางก็บอกว่า
หลังจากที่คอรมอลเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยเพิ่มเติมเข้าไป
ในการที่จะโอนสิทธิ์ต่างเข้าไปที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐสี่มาตรการนะฮะ
ก็เป็นการช่วยเหลือสิบเดือน ตั้งแต่ธันวาคมปีนี้คือเดือนนี้หกหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ไปถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมบัญชีกลางก็เตรียมการจ่ายเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์
หมายความว่าก็เป็นการโอนเงินนี่แหละเข้าไปยังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ประชาชนเนี่ยถืออยู่
รวมทั้งกำหนดระยะเวลาการจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนมาตรการสำหรับเรื่องของการสนับสนุนค่าใช้จ่ายช่วงปลายปีให้กับผู้มีรายได้น้อย ห้าร้อย บาท
อันนี้โอนให้ครั้งเดียว ห้าร้อย บาทต่อคนจำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนคน ซึ่งจ่ายครั้งเดียวจะทยอยจ่ายโอนเข้าไปในบัตรนี้ให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะฮะ
ในวันที่ แปด ถึง สิบ ธันวาคมนี้นะครับ แล้วก็จะจ่ายเงินให้กับผู้ลงทะเบียนเพิ่มเติมภายใต้โครงการไทยนิยมในกลุ่มผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง
หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ คือเขาเปิดให้ลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าคนที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะฮะก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้อีกครั้งหนึ่ง แปดถึงสิบ ธันวาคม นะฮะแล้วก็จะเริ่ม ให้ลงทะเบียนแล้วก็โอนเงินให้เข้าไปนะฮะห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณผู้ชม คือคนที่ไม่สามารถลงทะเบียนได้ในปี หกสิบ แล้วพลาดเงินในปี หกสิบเอ็ด ไป
ลงทะเบียนได้นะในวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองถึงหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองญาติพี่น้องพาไปแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครไปไม่ได้ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับ ส่วนมาตรการบรรเทาเรื่องของภาระค่าไฟฟ้าจะช่วยเหลือค่าไฟค่าน้ำต่างๆสำหรับผู้ที่ใช้ไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทต่อเดือนนะครับเรื่องของค่าน้ำต้องใช้น้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะฮะ
ผู้ที่ไปรับเงินคือเมื่อผู้มีรายได้น้อยนำบินไปชำระที่การประปาและการไฟฟ้าให้เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไปแสดง
กรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินตามที่ชำระคืนกลับเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงกลางเดือนถัดไปนะครับโอนกลับมาให้ภายหลังนะครับ
สำหรับมาตรการช่วยเรื่องของค่าเช่าบ้าน ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยและมีอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้เงินช่วยเหลือค่าเช่าบ้าน สี่ร้อย บาทต่อคนต่อเดือน
เหลือค่าเดินทางนะฮะ หนึ่งพัน บาทต่อคนอันนี้จ่ายครั้งเดียว โดยกรมบัญชีกลางเนี่ยจะโอนเงินเข้าไปที่ บัตรเหมือนกันนะให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะทุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเดือนนะฮะก็มีทั้งเรื่องของค่าน้ำค่าไฟ
ค่าเช่าบ้านค่าช่วยเหลือในการเดินทางไปรักษาพยาบาล
ทั้งสี่มาตรการจะเพิ่มเติมให้แล้วก็จะเริ่มโอนให้เดือนนี้
ธันวาคมปีนี้ไปถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ